ส่วนการเตรียมแสดงพลังแห่งความจงลักษ์ดี
ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ทางด้านของกรมประชาสัมพันธ์
ก็มีการเชิญชวนให้ประชาชนที่ร่วมกิจกรรม
ได้มีการบันทึกภาพประวัติศาสตร์ของท่านเองนะครับ
ในการที่จะส่งภาพนิ่งแล้วก็คลิปวีดีโอ

โดยพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดรักษาราชการ
ตำแหน่งอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เปิดเผยครับว่า
กรมประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนประชาชนในทุกพื้นที่
ที่มีการจัดกิจกรรมรวมพลังแห่งความพักดี
ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะครับ
ซึ่งจะเป็นการรวมพลังทั้งแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
และแสดงพลังแห่งความพักดีแด่พระมหากษัตริยา
ราชเจ้าทุกพระองค์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ด้วยนะครับ

ถ้าประชาชนได้ร่วมกิจกรรม
สามารถที่จะส่งทั้งภาพนิ่งคลิปวีดีโอภาพบรรยากาศ
รวมถึงกิจกรรมต่างในทุกพื้นที่
เพื่อที่จะร่วมกันบันทึกภาพพลังแห่งความจงรักภักดี
ให้ได้มากที่สุดจากทุกพื้นที่ทุกอำเภอทุกชุมชน

ให้เป็นกิจกรรมครั้งประวัติศาสตร์ของประเทศไทย
ที่แสดงพลังแห่งความจงรักภักดี
ความผูกพันของประสบคณิกรไทย
ที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์มาอย่างยาวนานครับ
โดยกรมประชาสัมพันธ์จะมีการตัดต่อ
เลือกภาพแล้วก็คลิปวิดีโอที่ส่งมานั้นนะครับ
เพื่อเผยแพร่ภาพที่งดงามประทับใจ